ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

พยายามจะข่มขืน

ข่มขืนเขาให้ได้แต่ไม่สำเร็จ

พอถูกจับแล้วบอกว่า

เดี๋ยวผมออกจากคุกมาผมจะมาสู่ขอ

ผู้ต้องหาชื่อว่านายปริญญาพึ่งเกษม

หลังจากก่อเหตุพยายามจะไปข่มขืนเขา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสรคาม

บอกว่าแม่เนี่ยถูกนายปริญญา
ที่อาศัยอยู่ห้องเช่าข้าง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้หญิงผู้เสียหาย

เพียงลำพังคนเดียวอยู่อยู่

เดินเข้ามาในห้องผลักผู้เสียหาย

ทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตีหลายครั้ง
ใช้มีดคมคู่ห้ามส่งเสียงดัง

วิ่งหนีออกมาจากห้องเช่าได้

จากลูกชายแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ข้างนอก

แต่พอวิ่งไปได้

นายปริญญาผู้ต้องหาวิ่งตามมาทันครับ
ต่อยเข้าที่หน้าท้องของผู้เสียหาย
ลากเข้าไปในป่าย่าข้างทาง

แล้วก็พยายามจะข่มขืนอยู่นาน

สุดท้ายด้วยความเมา
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ถึงหกโมงเย็น

ทำไม่ได้แต่นอนกอดไว้หกชั่วโมง
หญิงผู้เสียหายหญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยต้องออกอุบายบอกว่า
เอาอย่างนี้ยอมก็ได้แต่เดี๋ยวไปซื้อเหล้าก่อน
เอาเหล้ามาดื่มกันก่อนดีกว่านะมาดื่มเหล้าเป็นเพื่อนกันก่อน
เดี๋ยวยอมมีอะไรด้วยนายปริญญาผู้ต้องหาก็ตายใจ
พาผู้หญิงเดินออกมาจากป่าข้างทางเดินไปที่ร้านค้าด้วยกัน
หวังจะไปซื้อเหล้าค่ะพอไปถึงที่มีคนครับ
ผู้เสียหายก็รีบวิ่งหนีไปหาชาวบ้านหาลูกชายเลย
แล้วก็พากันไปแจ้งความกับตำรวจ เจ้าหน้าที่ก็ สามารถติดตาม
จับกลุ่มตัวนายปริญญาได้ที่ห้องพักนะครับพอรู้ว่าเขาไปแจ้งความก็หนีไป
แต่ว่าไปอยู่ที่ห้องพักจากการตรวจค้นในห้องพักนะ
ไปเจอแผ่นหนังโป๊ะอยู่ในตู้เย็นโอ้โหเก็บไว้เยอะเลยอะ
นี่ฮะค่ะเต็มเลยนะครับเก็บไว้ในตู้เย็น
ก็สงสัยจะตู้เย็นเก่าแล้วเอาเป็นที่เก็บอะไรแบบนี้นะครับ
นายปริญญาผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุเพราะเมาแล้วก็แอบหลงรัก
หญิงผู้เสียหายมานานแล้ว วันนี้ก็พาไปทำแผนก็ก้มกราบขอเข้ามาเขา
แล้วก็ยืนยันว่าเดี๋ยวหลังพ้นโทษออกมานะ
เดี๋ยวจะเก็บเงินแล้วมาสู่ขอ เพราะว่ายังไงก็รักไม่เสื่อมคลาย

บอกว่าหลงรักป้าค่ะถามเขาหรือยังเออจะมาสู่ขอเขาเนี่ย
ถามเขาหรือยังเขาจะกลัวกว่าเดิมไหมถ้าออกมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับส่วนผู้เสียหายก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
เพราะว่าต้องใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดี โอ้โห